คุณผู้ชมครับเปลวเพลิงที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะ
ต้องบอกว่าประทุขึ้นมาแบบนี้กินระยะเวลามามากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่
กำลังที่จะมีการระดมกำลังในการฉีดน้ำ
แล้วก็ฉีดโฟมเนี่ยเพื่อเลี้ยงไฟไม่ให้มันมีการปะทุ
แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่จะไม่ก่อให้เกิดการประทุขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเท้าความนิดนึงนะฮะ
ก็คือว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำมาตั้งแต่ช่วงสามนาฬิกา ของเช้าวันนี้
ยาวมาจนถึงตอนนี้เนี่ยห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ
บอกแบบนี้ครับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันมีช่วงจังหวะที่เป็นอุปสรรคนิดนึง
ในช่วงเวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ก็คือว่า น้ำของเจ้าหน้าที่ที่มีการฉีด
ร่วมกับเม็ดโฟมเนี่ยได้มีการ ไม่เพียงพอต่อการควบคุม
แล้วก็ทำให้ไฟเนี่ยเกิดการประทุ
แล้วในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนจะมีเม็ดฝนตกลงมา แบบปล่อยๆอะนะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ช่วงที่แล้วเนี่ย เขาประเมิน
แล้วมองว่าถ้าเกิดยังมีการอยู่ในพื้นที่อาจจะเกิดความเสี่ยง
ทำให้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีการกำลังเจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยออกไป
แล้วก็มีการขอให้กลุ่มสื่อมวลชนที่ รอทำข่าวอยู่ที่บริเวณจุดที่มีการรั่วไหลของสารเคมีเนี่ย
ออกไปสังเกตการณ์ด้านนอกและให้อยู่ห่างจากรัศมีของบริเวณโรงงานแห่งนี้
จน สถานะเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่สามารถนำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามายังพื้นที่ได้แล้ว
แล้วก็ ทำการเลี้ยงฉีดน้ำ แล้วก็ฉีดโฟม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ย มีการเลี้ยงแบบนี้
ผ่านมาแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะฮะหลังจากที่มีการนำกำลังกลับเข้ามาที่เดิม
แล้วก็เอางี้ฮะเพื่อความชัดเจนในการ ประเมินสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ที่อยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็อยู่หน้างานเนี่ยดูสถานการณ์มาตั้งแต่ช่วงกลางวัน
จนถึงตอนนี้ให้เขาอธิบายว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็การพูดคุยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวลองคุยกับพี่ดูสวัสดีครับพี่ครับ

ต้องขออนุญาตสอบถามก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้

คือเปลวไฟที่มันกำลังประทุขึ้นมา
ตอนนี้จุดที่เรายืนเนี่ยถ้าเรามีการพูดคุยกันแบบ

หรือว่าตอนนี้จุดที่เราอยู่อันตรายมากน้อยแค่ไหนฮะ ตอนนี้
ตรงนี้จุดที่อยู่ถือว่าเป็นจุดอันตรายแต่ไม่ได้อยู่ในจุดอันตรายมาก
ในจุดอันตรายมากก็คือในส่วนที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านใน
ตอนนี้ที่เราเห็นเปลวไฟที่ที่ที่ยังโพยพุ่งอยู่เนี่ยครับเป็นการ ระบายระบายของแรงดันที่เกิดขึ้นนะครับที่อยู่จากถังนะครับ
สารเคมีนี่ก็ดันดันดันออกมาแล้วก็ติดไฟ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะใช้น้ำร่วมกับโฟมน้ำยาโฟมเนี่ย
เข้าไปทำการควบคุมเพื่อลดอุณหภูมิให้ได้เร็วมากที่สุด
นะครับนั่นคือสิ่งที่ ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็หลายๆภาคส่วนนั้นกังวลมากที่สุดครับ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลมากที่สุดคือเรื่องของ ถังก๊าซตรงนี้

ถ้าถ้าดูจากจากภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เราจะเห็นถังถังบอยเลอร์ที่อยู่ทางด้านขวามือเรา
เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือถังที่เก็บน้ำยาตัวสารเคมีไว้
นะครับแล้วก็ตัวเชื้อเพลิงของสารเคมี
เราลีกออกมาด้านนอก ตามตามท่อส่งของเขานะครับ
แล้วก็เราก็พยายามที่จะฉีดควบคุม เพื่อลดอุณหภูมิให้ได้มากที่สุด
ปัญหาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับพี่ที่มีการลำเลียงเจ้าหน้าที่
มีการนำอุปกรณ์ต่างออกไปด้านนอก
ตอนนั้นเกิดปัญหาอะไรแล้วมีความอันตรายที่จะปะทุหรือ
เกิดแรงระเบิดได้ไหมเมื่อชั่วโมงที่แล้ว

เนื่องจากน้ำที่ที่เราส่งเข้ารถนะครับ

นะครับในการที่จะทำทำ

ร่วมกับโฟมที่ที่มี
การทำงานใช้ไปตั้งแต่ช่วงเช้า

ก็เลยต้องหยุดยุติในชั่วคราว
ขณะที่เราหยุดติชั่วคราวนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการปะทุของของตัวเชื้อเพลิงขึ้น
แล้วก็เราก็เลยต้องมีการวางแผนและรวบรวมอุปกรณ์ทั้งหมดกลับเข้ามาใหม่ ครับผม
ณตอนนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่รวมถึงสื่อมวลชนอยู่บริเวณตรงนี้
ณวินาทีเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วมีโอกาสที่มันจะปะทุขึ้นมาหรือเกิดระเบิดได้ไหมฮะ
การประทุเนี่ยครับการประทุเนี่ยมีแน่นอนนะครับ
แต่การระเบิดเนี่ยอาจจะบอกว่าว่า มีโอกาส ค่อนต้องใช้ว่าประเมินสถานการณ์ไม่ได้นะครับ
ช่วงนั้นเพราะว่าแรงดันค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแรงดันนั้นจะกลับเข้าไปในถังหรือความร้อนอุณหภูมิมาก
ถึงขนาดที่จะมีการ ระเบิดของของของเชื้อเพลิงตรงนี้หรือเปล่านะครับ
ยังมีข้อมูลรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยค้นพบจุดที่วาวที่มันเปิด
แล้วสามารถถ้าเกิดว่ามีการปิดได้จะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จุดนี้ครับมันสามารถที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานในส่วนนั้นได้ไหมครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่น่าได้แล้วครับผม
เพราะว่าตอนนี้เปลวไฟที่ลุกอยู่ตรงหัววาวทั้งหมด
มันเต็มพื้นที่ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ทำได้ว่าลดอุณหภูมิในจุดเกิดเหตุครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ต้องมีการเลี้ยงน้ำแล้วก็เลี้ยงโฟมเพื่อรักษาอุณหภูมิ ใช่

ถ้าจากการประเมินแบบนี้คาดว่าไฟจะสงบลง

จากการคาดการณ์เนี่ยผมไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ
เพราะว่าเราเราไม่สามารถบอกได้ว่าน้ำยาที่อยู่ในบอยเลอร์เนี่ย
มันจะลีกออกมาได้จำนวนมากน้อยเพียงใดที่จะให้ลดปริมาณได้ตรงนั้นเร็วมากที่สุด
ครับแต่ถ้าจากภาพโอกาสเป็นไปได้ว่าจะจบภายในคืนนี้หรือว่ารุ่งเช้า
น่าจะช่วงเช้าน่าจะมีเป็นการไปได้ครับ
การที่มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมาแบบนี้ถือว่าไม่อันตราย
เท่ากับว่าถ้ามันไม่พุ่งขึ้นมาอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ ถูกครับ
ถูกครับถ้าเปลวไฟไม่เกิดพุ่งขึ้นมาเลย
แล้วมีการสะสมแรงดันที่ที่อยู่จากตัวถัง
อันนั้นอันนั้นอันตรายมากกว่าที่จะลีกออกมาอย่างนี้ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือคนที่พี่กู้ภัย
ขออนุญาตขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ
นี่ก็คือข้อมูลของความชัดเจนของพี่กู้ภัย
ที่อยู่หน้างานมาตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุ

ตอนนี้ขออนุญาตส่งสัญญาณกลับไปยังสถานีก่อน
แล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้มีความเคลื่อนไหว
หรือว่ามีการประทุของกลุ่มไฟที่อยู่ด้านหลังของผม
เกิดขึ้นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตส่งสัญญาณกลับไปที่สถานีครับ